ในขณะที่หลายประเทศนะครับก็ได้มีการจัดการชุมนุมประท้วงคู่ขนานไปกับการประชุมที่กรุงปารีสนะครับ
แต่ว่าที่ฝรั่งเศสบรรดาผู้ประท้วงก็ปะทะกับเจ้าหน้าที่หลายระลอกด้วยกัน
เนื่องจากมีการประกาศภาวะฉุกเฉินครับ
ตำรวจปราบจราจนในกรุงปารีสยังคงปะทะกับผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยมีรายงานการจับกลุ่มผู้ประท้วงไปแล้วราว ร้อย คน
พยายามคว่างสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ประท้วงราว สองร้อย คน
หน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตาและเข้าต่อสู้กับตำรวจ
แม้จะมีความพยายามใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม
โดยการชุมนุมในกรุงปารีถือว่าขัดต่อการประกาศใช้ภาวะฉุกเฉิน
ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่เกิดเหตุโจมตีเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงก็ยิ่งเพิ่มความเข้มงวด
และมีการปิดถนนบางเส้นทางรับการมาเยือนของผู้นำโลก

ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้กักตัวนักเคลื่อนไหว ยี่สิบสี่ คนภายในบ้านพัก

เพื่อป้องกันการปลุกปั่นให้ใช้ความรุนแรงในระหว่างการชุมนุม

ยังคงมีการเป็นไปด้วยผู้ชุมนุมที่ประท้วง
ออกมาเดินขบวนตามท้องถนนเป็นวันที่สอง
อย่างที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเทอร์แลนด์นะครับ
มีประชาชนราว เจ็ดพัน คนเดินขบวนเรียกร้อง
นักการเมืองเร่งหาทางแก้ปัญหา
และลดผลกระทบที่จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
หลังจากที่มีข้อมูลระบุว่าปี สองพันห้าร้อย
เป็นปีที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกสูงที่สุด

ทุกประเทศจึงจำเป็นต้องดำเนินการรับมือโดยเร็ว
ในขณะที่กรุงโรมของอิตาลีก็มีผู้ชุมนุมจำนวนมาก
ร่วมแสดงจุดยืนให้ผู้นำทุกประเทศ

เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วและยั่งยืน
ซึ่งการออกมาเคลื่อนไหวจากประชาชนพร้อมกันทั่วโลก
ก็เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่ง

โดยใช้สีสันของชุดและเสียงดนตรีปลุกร้าว

ก่อนที่จะเดินขบวนไปชุมนุมประท้วงต่อที่หน้ารัฐสภา
โดยผู้ชุมนุมเห็นว่าการประชุมที่ปารีสเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้นำโลก
จะได้ตัดสินใจหาทางในการแก้ปัญหาโลกร้อน
เดินขบวนจากจตุรัสเซเบเลสไปยังย่านเปอร์ตาเดลซอลใจกลางเมืองหลวง
แล้วก็จบลงด้วยคอนเสิร์ตเพลงแจ๊ส
และที่กรุงบรัสเซลของเบลเยี่ยมนะครับผู้ประท้วงประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน คน
พร้อมใจการทำห่วงโซ่มนุษย์จากหน้าอาคารตลาดหลักทรัพย์ ไปตลอดทางจนถึงหน้าศาลยุติธรรม
โดยทางการเบลเยี่ยมผ่อนปลนให้ผู้ชุมนุมทำกิจกรรมห่วงโซ่มนุษย์ได้
เพราะเป็นการชุมนุมในลักษณะกระจายคน
แต่ยังห้ามชุมนุมของคนหมู่มากด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย